ข้อมูลอะไรหายให้โทษนะครับ

เมื่อสักครู่เห็นบอกว่ามีอาหารคาวหวานมาทำบุญด้วย

ใช่ครับเพิ่ง สึกได้มาเดือนหนึ่ง ค่ะ

โมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ
อยู่ในวัดก็หนึ่งละสงบ สองละ ค่ะ

บ้าง แล้วอนาคตเราจะทำยังไง ได้ฝึกจิตให้มันเป็นสมาธิมากขึ้นจาก
เมื่อก่อนก็เป็นคนค่อนข้างใจร้อน ถ้ามีเวลา
ก็จะไปทำบุญครับพาแฟนคลับไปเข้าวัดทำบุญอะไรกันอย่างนี้ครับ
อย่างน้อยเข้าวัดมันก็ได้ความสงบนะครับ
แล้วก็ คิดว่ามาพักผ่อนจิตใจ
สิ่งหนึ่งอื่นใดเลยที่ทำบุญแล้วมันจะได้ คือใจเรา

ตุลานี้ของติ๊กก็จะมี กระถิ่นที่วัดบ้านเกิดครับ
ก็ คาดว่าจะทำบุญแหละครับเข้าเข้าวัดทำบุญครับ

ปุ๊บตอนนี้ก็ไปเวียนเทียนฟังธรรมกันได้เนาะ ค่ะ ครับผม
วันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองหนุ่มหล่อฮอตจริงๆชั่วโมงนี้นะคะ
ขอบคุณมาก ขอบคุณครับ